นายศรีสุวรรณจัญญาโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าพรุ่งนี้จะไปร้องนะ
ไปร้องเรียนกับปปชบอกให้สอบสวนตรวจสอบกรมราชธรรมสิ
เอื้อประโยชน์เลือกปฏิบัติต่อนายทักษิณชินวัฒน์หรือเปล่า
นายศรีสุวรรณนะครับโพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
ศรีสุวรรณจัญญาบอกพรุ่งนี้สิบโมงครับ
จะไปร้องเรียนต่อปปชให้ตรวจสอบกรมราชธรรมทั้งระบบ
ว่ามีการเลือกปฏิบัติเอื้อประโยชน์ให้นายทักษิณหรือไม่
หลังจากเมื่อวานนี้นะครับ ได้มีการต้อนรับนายทักษิณ
นักโทษที่เคยหนีคดีไปต่างประเทศกลับมารับโทษจำคุกในเรือนจำนะครับ
สังคมมีข้อสงสัยมากมายเช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องป่วยหลายโรคจริงหรือเปล่า
เพราะ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยคุณอุ้งอิงยังโพสต์ไอจี
การไปตรวจสุขภาพของนายทักษิณขณะที่อยู่ที่นครดูไบ
แล้วบอกว่าแข็งแรงดีลูกหลานก็ดีใจค่ะ
นอกจากนี้ยังโชว์ความฟิตทั้งว่ายน้ำทั้งเตะเป้าทั้งยกดัมเบลนะครับ
แต่พอมาถึงประเทศไทยปั๊บกรมราชธรรมบอกป่วยหลายโรค
นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการตัดผมที่คุณศรีสุวรรณบอกว่า
ระเบียบของกรมราชทัณฑ์ฉบับล่าสุด ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระบุเอาไว้ว่า
นักโทษชายทุกคนต้องไว้ผมสั้นด้านหน้าและกลางศีรษะยาวไม่เกินห้าเซนติเมตร
ชายผมรอบศีรษะเกลียนชิดผิวหนัง
ข้ออ้างว่านายทักษิณเป็นผู้สูงอายุเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นั้นเป็นข้อยกเว้นข้อไหน
คุณศรีสุวรรณถามในระยะสิบวันนะครับสิบวันแรกต้องกักโรคให้อยู่ห้องขังเดี่ยว
เข้าใจได้แต่หลังจากนั้นยังคงมีอภิสิทธิ์อยู่ห้องเดี่ยวกินหรูอยู่สบายตลอดไปหรือไม่อันนี้ถามอีกนะครับ คุณศรีสุวรรณบอกว่าผมเป็นคนไทยไม่ได้กินแกลบกินหญ้าจึงไม่อาจทนเห็นการกระทำแบบนี้ได้
และจะไปร้องเรียนต่อปปชให้ตรวจสอบผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด
วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาครับ